หลังจากที่โดนมือดีนำเอาภาพส่วนตัวของเธอเนี่ยไปโพสต์ค้าประเวณี
บนแอปพลิเคชันหาคู่ชื่อดังอย่างทินเดอร์
และสื่อออนไลน์ต่างซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
นักแสดงสาวได้เดินทางไปแจ้งความที่สนทองหล่อเพื่อเอาผิดกับผู้ไม่หวังดี
นำเอาภาพของเธอไปใช้และจะขอดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
เพราะสร้างความเสียหายให้กับตัวเธอเองและครอบครัวพร้อมกับฝากเตือนไปถึงผู้ไม่หวังดีนะคะว่า
ให้เลิกการกระทำดังกล่าวซะจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะมิจฉาชีพในโซเชียลเนี่ยมาหลากหลายรูปแบบ มาก
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะมาในรูปแบบของการแอบอ้าง หรือไม่งั้นก็นำเอารูปของเราเนี่ยแอบอ้างใช่
ไปใช้ในทางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกัน ถูกต้อง อันนี้เจอกันเยอะนะ
ไม่ใช่แค่ดาราเท่านั้นนะคะที่เจอใช่แล้วระมัดระวังกันเอาไว้ให้ดีด้วยนะคะ
อันนี้ก็ฝากเตือนกันไปถึงคุณผู้ชมนะ